คุณผู้ชมครับแม้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
จะทำให้คนไทยต้องเว้นระยะห่างทางสังคมกัน
ตั้งแต่เริ่มมีการแพร่ระบาดจนถึงปัจจุบัน
พร้อมเป็นกำลังใจเคียงคู่คนไทยอย่างต่อเนื่องเพื่อชนะภัยโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน
สนับสนุนการใช้ชีวิตวิถีใหม่ครอบคลุมทุกมิติและช่วยเหลือทุกภาคส่วน
รับสิทธิ์ใช้แพ็คเกจเสริมอัพสปีดเน็ตบ้านอัตโนมัติ
ที่โรงพยาบาลสนามศูนย์ห่วงใยคนสาครแห่งที่สามและโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์
ตลอดจนมอบซิมเติมเงินรองรับการใช้งานภาษาเมียนมา สองพัน ซิม ใช้เน็ตได้ไม่อั้นแก่แรงงานเมียนมาด้วยครับ
อันนี้ก็เป็นความร่วมมือของภาคเอกชนในเรื่อง ของการแพร่ระบาดแล้วก็การช่วยเหลือเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับ อืมครับ